คุณผู้ชมมาดูผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเขาหวังอะไรนะ
มีทั้งขวดเบียร์มีทั้งอิดตัวหนอนเอาไปปลาใส่กระจกธนาคาร
สองแห่งย่านลาดพร้าววังหินไม่ใช่แค่สองธนาคารนะคะ
ยังมีป้อมตำรวจที่ได้รับผลกระทบอีกด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปนี้

ผู้ชายเนี่ยสวมเสื้อยืดแขนสั้นสวมกางเกงสามส่วน
ไม่ได้ปิดบังใบหน้าเลยนะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอด นี่ ว่า
คือพอขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดแล้วมีการยกมือไหว้ด้วยนะ
แล้วก็เอาขวดเบียร์ที่เตรียมมาคว่างใส่กระจก
ทำให้กระจกหน้าธนาคารกรุงไทยสาขาโชคชัยเนี่ย

ธนาคารยังไม่เปิดนะคะแต่กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้
อันนี้เป็นขวดเบียร์ที่ใช้ในการก่อเหตุ
หลังจากนั้นค่ะถัดไปไม่นานค่ะ
เขาก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปใช่ไหมทางซอยโชคชัย
แล้วประมาณสักเจ็ดโมงสิบห้า
ไปก่อเหตุอีกที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาสาขาสี่แยกวังหิน
ลาดพร้าวก็อยู่ไม่ห่างกันนักนะคะ
ซึ่งร้อยตำรวจโทพานุกรสินรองสารวัตรสอบสวน

บอกว่านอกจากธนาคารทั้งสองแห่งแล้วเนี่ยนะ

บอกมีป้อมตำรวจจราจรสี่แยกบ่อปลา

อยู่ปากซอยลาดพร้าววังหิน เจ็ดสิบเก้า เขตลาดพร้าว
ก็ถูกคนร้ายใช้ขวดเบียร์คว่างใส่
กระจกแตกเสียหายสองบาน
แล้วก็มีเศษแก้วของขวดเบียร์ตกอยู่
ซึ่งจากการตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุแล้วก็พยานหลักฐาน
พบว่าคนร้ายที่ลงมือก่อเหตุทั้งสามจุด

โดยลักษณะการก่อเหตุแบบตั้งใจ
ธนาคารแรกใช้ขวดเบียร์ปลากระจกแตก
ธนาคารที่สองใช้อิดตัวหนอนปลาแต่กระจกไม่แตก
และสามก็คือป้อมตำรวจใช้ขวดเบียร์ปลาแล้วก็แตกเหมือนกัน
เบื้องต้นฝ่ายสืบสวนนะคะอยู่ระหว่างการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อที่จะหาเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
หลังจากที่ก่อเหตุเพื่อที่จะนำตัวคนร้ายเนี่ย

แต่ไม่รู้แรงจูงใจว่าทำไปเพราะอะไร
เพราะว่าหลังจากที่ปลาไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้เข้าไปลักทรัพย์สินอะไรในธนาคารนะ

เขาไปโกรธเคืองธนาคารที่อาจจะไปขอเงินกู้แล้วไม่ได้หรือเปล่า
ต้องตรวจสอบด้วยว่าเขาปกติหรือเปล่า